เหตุการณ์ที่มีกลุ่มเด็กแว้น
ไป ประลองความเร็ว
ไปยกล้อที่ถนนหน้าวัดพระแก้ว
ในคืนวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับในท้องที่ของสนชนะสงคราม

หรือว่าจะรอแข่งอะไรอีกก็ว่ากันไปเนี่ยนะแต่ในคลิปที่เป็นหลักฐานที่มีคนถ่ายไว้ได้เนี่ยมีสองคัน
เป็นจักรยานยนต์สีน้ำเงินกับสีแดงอืมตกลงวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ
ตามไปติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินได้แล้วนะฮะ
คันนี้ครับนี่อยู่ที่บ้านพักย่านมีนบุรีนะครับ
ควบคุมตัวมาได้นะครับอ่าอายุเพิ่งสิบหกปีเท่านั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่ง วัยรุ่นคนนี้สารภาพว่าทำไปเพราะความคึกขนองวันเกิดเหตุ
เขามากับเพื่อนจากย่านมินบุรีบอกว่าจะมาดูการประดับไฟที่ถนนราชดำเนิน
แล้วมาเจอวัยรุ่นกลุ่มอื่นอยู่ในจุดเกิดเหตุ ก็เลยท้าทายกัน
ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำไปก็เพราะว่าเขาเป็นเด็ก
ไม่ได้คิดถึงความเหมาะสมก็เลยยืมรถเพื่อน
แล้วก็ไปแข่งรถยกล้อแบบเนี้ยแบบในคลิป ไม่ใช่รถตัวเองนะ ค่ะ
ยืมรถเพื่อนนะฮะ ตอนนี้เท่ากับว่าเหลือคู่กรณีที่ขี่รถแข่งด้วยกันเนี่ย
เป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงอีกหนึ่งคันที่ต้องตามตัวนะครับอ่า
แล้วก็เรื่องของเพื่อนที่ให้ยืมรถเนี่ยอันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องถูก
แจ้งข้อหาดำเนินคดีด้วยนะครับนอกจากนี้วันนี้ตำรวจยังได้
เชิญพ่อของวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนนี้มาพบพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
เพราะว่าต้องนำมาพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ทำทันบนนะถ้าทำผิดซ้ำอีก
ก็ต้องมีความผิดฐานสนับสนุน มีโทษจำคุกสามเดือนปรับ สามหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ผู้กำกับการสอนอชนะสงคราม
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุจะละเลยหรือไม่นะ
ถ้าพบว่าไม่ได้บกพร่องก็ไม่ต้องสั่งย้ายอะไร
อันนี้ผู้บังคับบัญชาบอกนะแต่เดี๋ยวไปพิจารณาความเหมาะสมก่อนนะครับ
ร้านขายอุปกรณ์แต่งรถให้กับรถที่มาแว้นกันที่หน้าวัดพระแก้ว
เดี๋ยวก็จะขยายผลก็จะโดนด้วยนะครับ พ่อของวัยรุ่นชายคนนี้บอกว่า
ไม่อยากให้ใครมาก่อเหตุแบบนี้เหมือนกับลูกของเขาอีก
สถานที่ตรงนี้ไม่เหมาะสมจริงที่จะมาทำแบบนี้
แล้วก็อยากให้คนขี่จักรยานยนต์คันอื่นอีกคันนึงนะครับ
ฮอนด้าเวฟสีแดงมาพบตำรวจด้วย
มีทำแบบนี้มันผิด เพราะสถานที่อย่างนี้มันยกร้อยยกเลยเขาเอาเท่านั้นนะครับ และตัวตัวพ่อเองเนี่ยยินดีที่จะรับโทษตามที่ท่านผู้ช่วย หรือว่าตามที่กฎหมายกำหนด ครับ ตามกฎหมายเลยครับตามกฎหมาย
แล้วอยากจะบอกผู้ปกครองคนอื่นๆยังไงบ้างถ้าถ้าตัวเองต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยเราจะไปสั่งสอนลูกยังไงฮะ
จะให้ทำแบบลูกผมนะครับมันมันผิดมันไม่ดีไม่ถูกหลัก
และโดยเฉพาะเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้ามอบตัว
อยากจะเรียกร้องหรือว่าฝากบอกถึงหากเขาได้ยินยังไงบ้าง
ก็อยากให้มา เหมือนกันนะ มามอบตัวซะมันหนีไม่พ้นหรอก
จากการตรวจสอบประวัติของวัยรุ่นชายคนนี้นะครับ
พบว่าเคยต้องโทษคดีครอบครองยาเสพติดนะฮะอ่า
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติการถูกจับกลุ่มดำเนินคดีเรื่องการ ขี่รถประลองความเร็วนะครับ
วันนี้ตำรวจแจ้งข้อหา ทั้งหมดเนี่ยนะฮะห้าข้อหาด้วยกัน
มีแข่งรถโดยไม่ได้รับอนุญาตขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ขับรถในลักษณะผิดวิสัยขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
และขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ก็ส่งสารเด็กและเยาวชนดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
อีกคนนึงนะฮะคือฮอนด้าเวฟสีแดงนะครับ
แต่อายุสิบหกดูรูปร่างท่าทางดูโตเหมือนกันเนอะดูโตเนี่ย
ปกครองก็ต้องรับผิดกันไปด้วยนะคะ